ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอสวีจังหวัดชุมพรตอนนี้นะคะ
ระดับน้ำลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
ขั้นตอนหลังจากนี้และกำลังทำอยู่ก็คือการทำความสะอาด
แล้วก็ฟื้นฟูจุดต่างที่เกิดน้ำท่วมไปนะคะ

จากคุณสุพัตราศรีปัชฉิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ

กำลังช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ
หลังจากที่ระดับน้ำที่ท่วมสูงลดลงเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
คุณครูผู้ปกครองและน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดแหลมปอช่วยกันเช็ดล้างขัดล้างโรงเรียนนะคะหลังระดับน้ำเริ่มลดลงเมื่อวานนี้
เด็กบอกว่าเมื่อมาเห็นโรงเรียนและห้องเรียนของตัวเองอยู่ในสภาพที่เต็มไปด้วยโครนค่ะก็รู้สึกใจหาย
วันนี้น้องจึงมาช่วยคุณครูยกโต๊ะเก้าอี้ออกมาตากแดด
หลายตัวพังจากน้ำที่ท่วมขังหลายวันไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้
เกือบทุกปีต้องช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนกับผู้ปกครองและเด็ก
แม้จะเหนื่อยแต่สำหรับครูแล้วนะคะต้องช่วยเหลือดูแลโรงเรียนและลูกศิษย์ให้ดีที่สุดค่ะ
ก็โต๊ะนักเรียนนะคะเพราะว่าแช่น้ำอยู่สองวัน
วันมันเป็นไม้ไม้ยางพารามันก็เลยเด้งขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนังสือเด็กนี่คุณครูเก็บไว้ชั้นบนนะคะคุณครูได้เก็บไว้ก็ไม่ค่อยเสียหาย
ตั้งแต่เช้าครับ ช่วยคุณครูเขาขนของไปทิ้งแล้วล้างแล้วก็ถูพื้นครับ
ถูพื้นหนูเรียนอยู่ชั้นไหนครับ

ล้างโต๊ะขนโต๊ะแล้วก็มาขัดห้องเรียนครับ

อึ่งครับ
แม้ระดับน้ำปีนี้จะไม่สูงเท่าไหร่ค่ะ
ที่โรงเรียนวัดแหลมปอนะคะต้องปิดการเรียนการสอนค่ะเนื่องจากว่าระดับน้ำที่ท่วมสูงแล้วก็ท่วมขังมาหลายวันค่ะ
แต่คาดว่าจะสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติในวันอังคารหน้าค่ะ
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก
อำเภอสวีจังหวัดชุมพร